พาขึ้นเหนือไปที่หางดงจังหวัดเจียงใหม่นะ
ตอนนี้เขาตามล่าไอ้หนุ่มผมทองอยู่
แต่ล่าสุดจับตัวได้แล้วนะคะถามว่าไปทำอะไรอะ
นี่ค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพได้นะคะ
ได้ของเยอะจังแต่จ่ายตังค์นิดเดียว

เข้าไปบริเวณชั้นที่ขายอุปกรณ์ไอทีของร้านสะดวกซื้อ
แต่ทำทีตะกร้าในมือเห็นไหม
ไปซื้อสินค้าขนมเล็กน้อยห้าบาทสิบบาท
แล้วทำทีไปจ่ายตังค์ให้ดูเหมือนกับว่า

แต่ไอ้ที่คุณไม่จ่ายตังค์ก็มีไง
ยัดใส่เสื้อแจ็คเก็ตไป นะคะ เออนั่นแหละค่ะเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมานะคะเอาแต่ของ แพงๆไปเนาะ
ผมทองแบบนี้แหมรูปภัณฑ์สันธารมันชัดเหลือเกินกล้องเดี๋ยวนี้นะกล้องวงจรปิดก็ สี่เค นะจ๊ะ
ชัดมากเห็นไหมเห็นหน้าชัดเฟอร์ชัดกว่าเราอีกบ้าง
สุดท้ายไม่รอดค่ะหนีไม่รอดนะคะเพราะทรงผมตัวเองแท้เนื่องจากว่าตำรวจ
นี่เห็นไหมล่ะ มันรูปภัณฑ์สันธานมันเยอะมากอะคุณเห็น ไหมมันชัด มากอะยังจะยิ้มอีก
ยังจะยิ้มอีกนะ ใช่ตำรวจไปย้อนตรวจแฟ้มประวัติอาชญากรของกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
ไปพบว่ามีชายต้องสงสัยคนหนึ่งชอบไว้ผมสีทองแบบนี้แหละสไตล์แฟชั่นเกาหลีนะคะ
ซึ่งเคยถูกจับในคดียาเสพติดในท้องที่สพดอยสะเก็ดเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือปีที่แล้ว
จนกระทั่งมาทราบว่าคนร้ายรายนี้ก็คือนายจักรินอัครบัณฑิตอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีหรือว่าบังริน
ตำรวจก็เลยไปเชิญตัวมาจากบ้านพักในตำบลแม่วินอำเภอแม่วางนะคะ
มาสอบปากคำที่สพหางดงในท้องที่ที่เกิดเหตุแล้วเอากล้องวงจรปิดเนี่ยให้แกดู
ให้บังรินแกดูบังรินแกบอกว่าต้องยอมจำนนด้วยหลักฐานเพราะมันใช่แกเลยอ่า
ใช่ใช่ไหมผมแกเนี่ย อืม ใช่เลย ยอมจำนนด้วยหลักฐานด้วยกล้องวงจรปิด
และยอมจำนวนฟ้าดินให้แยกเราไกลกันของกลางตำรวจยึดไปหมดเลยนะคะ
แล้วก็ไปคืนให้ที่ร้านค้านะคะบังรินแกยอมรับ
บอกว่าก่อเหตุจริงสาเหตุเพราะอะไรรู้ไหม
แล้วก็ไม่ใช่ข้ออ้างด้วยนะบังรินนะแกบอกว่าไม่มีงานทำไง
ก่อนหน้านี้ขายผักตามตลาดนัดแต่ช่วงโควิดมันขายไม่ได้
แกบอกว่านี่นะถ้าไม่ตกงานมีเงินก็ไม่มาขโมยแบบนี้หรอก
ตายแล้วบังรินไม่ได้นะคะผิดกฎหมายนะคะ
บอกว่าอยากขอโทษพนักงานร้านที่ทำเรื่องแบบนี้นะคะ
ส่วนตำรวจเองก็บอกว่าอยากจะพูดอะไรอยากจะกล่าวอ้างอะไร
ก็แล้วแต่นะคะเป็น สิทธิ์ของผู้ต้องหา ตกงานแล้วไม่มี
ก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
โดยใช้ยานพานะเพื่อความสะดวกแก่การกระทำผิด
หรือพาทรัพย์นั้นไปแล้วส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป